จ๋าเดือนกันยาเสร็จใช่ไหมสิบเจ็ดกันยาเสร็จสิบแปดเราก็บินเลย
อยู่กับลูกตอนนั้นประมาณเดือน แล้วพอ

ที่นี่สิบวันตอนช่วงปีใหม่
ก็ประมาณห่างกันช่วงแค่สองสามเดือนเท่านั้นใช่
พอดีพอดีพอดี สามครั้งที่
คือต้องบอกเลยว่าไปเอากำลังใจจากเขากลับมาเลย

ความเชื่อ นอกเหนือจากในทีมงานมีความเชื่อแล้วบอกแม่จ๋าแม่ แม่ต้องเล่น
เล่นได้ แม่ต้องเล่นเพราะเพลงจะบินกลับมาดู เธอจะบินกลับมาแล้วเธอต้องเธอต้องทำรายงานนะ thesis สามหมื่นคำเธอ
เชื่อใจพี่ตู่ ลูก เชื่อใจแม่ทำได้ แม่มองไม่เห็นได้ยังไงทำไป
Challenge ตัวเองหน่อยไหม

อะไรที่ทำไม่ได้เนี่ยบางทีเรายิ่งกลัวมันยิ่งไปกันใหญ่
ทำไม่ได้แต่ลองทำสิทำมันก็จะได้
No.

จริงๆต้องบอกว่าละครเรื่องบัลลังก์เมฆเนี่ย
เป็นเรื่องที่เราดูมาแล้วเนี่ยเราเราเราชอบ เรา
ทีไรร้องไห้ทุกครั้ง จริงๆไม่ว่าจะรอบไหนนะ

วัลของบนโลกเราใบนี้ไปแล้วนะคะพอณจุดหนึ่งพี่ถึงบอกว่าพอพอพอบัลลังก์เมฆได้
ว่าเป็นน้องแพท น้องแพทแล้วพี่ก็ถามคำหนึ่งเลยกับทีมงานไปเลยว่า เอ่อตอนนั้นคือเป็นช่วงที่เดี๋ยวนะเป็นช่วงที่ พี่พี่บินกลับมาไป ใช่ไหมเป็นช่วงประมาณต้น
ตัวเลือกอีกไหม ถ้าไม่ใช่พี่ ไม่มี เออ นั้นความรู้สึกตรงนี้เนี่ยที่มีความรู้สึกว่าแตะ
ใจเรา ใครที่เดินมาหาเรา ใครที่ เชื่อใจเรา และใครที่มีความเชื่อมั่นเรา แล้วเขาเลือกเรา คนเดียวคือ ผู้มี ความ ปัญหา
อันนี้พี่พี่ให้เกียรติพี่รู้สึกว่าตรงนี้เป็นการให้เกียรติกับกับทางสนามบิน นะคะพี่ไม่ได้มองเห็นว่าตรงไหนผิด
มากครับพี่น้อยบทมากก็สำคัญ
สำคัญของมิตรภาพที่การให้เกียรติที่คุณไม่เลือกใครมาที่จะ
นี่คือทำให้พี่รู้สึกแบบมัน yes ตั้งแต่ในใจแล้วล่ะ
ฉันจะทำได้เหรอเนี่ยอะไรเงี้ย
อะไรแบบนี้ลืมบทคัดเอาใหม่แต่อันนี้
เมื่อกี้ยังร้องผิดบนเวทีเลย

อะไรทั้งหมดมันอยู่ที่สติอยู่ที่สมาธิทั้งหมด
เออพี่ถึงบอกว่ามันเป็นศาสตร์ที่ยากที่สุด
ยากที่สุดและพี่ก็กลัวที่สุดเหมือนกัน
เพราะว่าพี่เองเป็นคนที่ชอบดูละครเวที

เราจะจะให้นักเรียนดูละครเวทีตั้งแต่เขาเด็กๆตั้ง

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้เราลูกก็ถูกปลูกฝังแบบนี้
พี่ก็ชอบดูแบบนี้ตั้งแต่เด็ก อืมพอมาถึงตรงนี้แต่พอได้มาเล่นแล้ว
เนี่ยมันถึงได้รู้ว่าโอ้โหมีทุกอย่างค่ะ มี blocking มาแล้ว
จุดที่เราต้องจำจุดที่เราต้องยืนตรงนั้น
เพราะไฟเขามาตรงนั้นแล้ว บทท่องแบบไหนต้องแบบนั้น
อย่า อย่าเติมเพิ่ม ค่ะไม่ได้
นี่คือสิ่งที่ มันต้อง เสถียรมากๆ
การเล่นแต่ละรอบอาจจะ ไม่เหมือนกัน
รอบนี้อาจจะไม่ร้องไห้รอบนี้อาจจะร้อง
รอบนี้อาจจะปริ่มรอบนี้อาจจะร้องไห้ในอก
ว่าหน้าอาจจะไหลพรั่งพรู
อันนี้บอกไม่ได้เลยคือสิ่งที่พี่มีความสุขตรงนี้แหละค่ะ
ที่ท้าทายแล้วก็ตัวเองต้องต้องเตรียมตัวให้พร้อม
มันหมายถึงว่าเวลาทั้งหมดเนี่ย
สอง จากนี้ไปอีกนานแค่ไหนเดือน สองเดือนกว่า
หมายถึงคุณต้องทิ้งทุกอย่าง ทิ้งทิ้งไมค์ร้องเพลงทิ้งทุกอย่าง
ทิ้งไม่ต้องไม่ต้องคุยโทรศัพท์กับเพื่อนก็ได้
จริงๆคุณไม่ต้องคุยเลยอะคุณมันต้องโฟกัสตรงนั้นอย่างเดียว ที่ผ่านมาก็เลยขอใช้เวลาแค่ไปหาลูกสาว
อันนั้นต้องไปค่ะเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่บอกนะ
ตอนเล่นละครเวทีด้วยกันกับน้องเพลงน้องเพลงยังห้ามคุยกันเลยยัง
ยังไม่ให้คุณแม่คุยกันเขายังห้ามเราคุยเลยว่า
อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วพอเรามีเวลาอยู่นี้กว่าเราจะกลับบ้าน
ที่นี่ก็มาบ่ายบางครั้งอาจจะต้องมาเช้า

นอกเหนือจากนั้นคือนอนนอน

เขาบอกว่าช่วงที่เวลาที่คุณแม่มานี่คือช่วงเวลาที่เขายุ่งมาก

ว่าช่วงนั้นเนี่ยไอ้ช่วงที่ลูกว่างเนี่ย
ตอนกุมภาแม่ก็ไม่ว่างนะคะ
พอมีนาก็แบบว่างแบบฟันหลอ

มันวีว่าแค่นั้นเลย มันวีว่าใน
ว่ายายปีนี้เนี่ยวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเนี่ยยายจะครบรอบ เก้าสิบสอง นะคะยาย
ที่คุณยายบอกไม่ไปคุณยายบอก คือ คือยายตัวน้อยๆเนี่ยเราจะเรียกว่ายายตัวน้อยๆเนี่ยนะครับ คือเรามีความ
บอกแม่จ๋าแม่บอกว่าเดี๋ยวรอไป
รับปริญญาเลยปลายปีบอก เอาตอนนี้ก่อนไหม เออเอา
ตอนเนี้ยก่อนเราจะไปกันสองคนสงกรานต์เราจะไปอยู่ที่นั่นกันนะไป
แล้วคิดถึงหลานไหมคิดถึงคิดถึงก็ไป
แม่ก็แบบเอาเหรอแม่ก็จับกระเป๋าใหญ่เลยนะ
พอเราบอกแม่จ๋าน้องเพลงบอกว่าที่นู่นน่ะอากาศดีไม่หนาวมากแม่ก็จัดใหญ่เลย
แม่คะเตียงก็บอกมาว่าวันนี้เจ็ดกับลบหนึ่งแม่รื้อกระเป๋าหมดเลย
แม่รื้อออกหมดแล้วอ้าวแม่ เมื่อวานยังเห็นแม่จัดกระเป๋าอยู่
วันนี้ทำไมเด็กแม่บ้านบอกว่าคุณเล่นไพ่เลยค่ะ
เล่นผ้าแบบว่าอะไรเธอเอาเสื้อผ้าออกหมดเลยครับคน
คือแม่บ้านจะเรียกว่าเล่นผ้าแล้วแม่พี่ก็เอาออกหมดจริงๆ
พี่ก็เลยต้องบอกน้องเพลงบอกเยเพลงยายเปลี่ยนใจแล้วแต่แม่เนี่ยจองตั๋วไว้แล้ว
แต่ยังไม่ออกตัวแต่อีกสามวันต้องออกแล้วเอายังไงดี
ยายเพลงบอกว่าบอกยายตัวน้อยๆ หนาวแค่ไหนให้มันรู้ไปว่ามาหาหลานแล้วจะไม่อุ่น

อะไรที่มันคิดขึ้นมาเดี๋ยวนี้เอาเลยไปเลย
พาคุณยายไปนะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่า
ไปแล้วก็ไปเจอลูกนะคะ
ก็เจอลูกและเจอ คน คนพิเศษของลูกนะคะ
ก็ถือว่าเป็นลูกคนหนึ่งเหมือนกันนะคะอะไรเงี้ยก็ได้ได้
ได้ได้มีเวลา แชร์กันนะคะ
แล้วก็มีเวลาที่ทำให้ลูกรู้สึกว่า
เขาเขาเตรียมทำรายงานไว้ก่อน
คือนะคะแล้วท้ายที่สุดเราก็แบบว่า

เห็นแบบ สองสามทุ่ม
ปั่นรายงานแล้วบ่ายโมงไปเรียน จะเป็นเวลาของหญิงเอง คุณแม่ให้ผ่านไหมคะในการที่แบบดูแลช่วยดูแลกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเป๊กดูแลน้องภู อืม โอ้อันนี้อันนี้อันนี้บอกบอกบอกตรงๆเลยนะคะ ในความเป็นแม่นะอันนี้พูดตรงๆเลยว่า เอ่อเบาใจ นะคะ
เบาใจ ครั้งแรกนี่เป็นห่วงจริง ๆ เพราะว่ายังบอกลูกเลยว่าเนี่ยต้องต้องนั่งรถรถรถใต้ดินไปเนี่ยนะรถไฟใต้ดินไปเนี่ย มันก็ยังเป็นอะไรที่แบบที่อังกฤษนะคะก็ยังเก่าๆ
ซึ่งออกมาแล้วมันมันเปลี่ยวมากจริงเปลี่ยวจริงๆพี่ไปยืนดูแล้วมันปิดทุกร้านหมดเลยเพราะนั้นก็บอกลูกนั่ง Uber ก็ได้นะ ถึงแม้ว่าจะนั่งเนี่ยสามสถานีของของรถใต้ดิน แต่ก็ดีค่ะที่ที่ที่เอ่อคุณเป๊กนะคะคุณเป๊กกับน้องเป๊กบอกว่าแม่ครับ
อันนี้ค่ะ ซึ่งเราก็ต้องขอบคุณขอบคุณตรงนี้นะคะที่ที่ที่ลูกไม่ได้พูดแค่แค่แค่
แค่คำพูดที่บอกให้แม่สบายใจ น้องเพลงก็มาบอกเหมือนกันว่าแม่จ๋าจากวันนั้นที่ที่ที่ที่เป๊กบอกแม่ จนทุกวันนี้ เป๊กยังมารับ ที่สถานีมายืนรอที่สถานีมาส่งที่รถตลอดไม่มี
ถ้ายังไงน้องเพลงก็รอก็รออยู่ในมหาลัยไม่ให้ออกมาอย่ามายืนข้างนอกนะยืนยืนยืนยืนรอข้างในก่อนอันนี้คือสิ่งที่น้องเพลง
เรียกว่าได้ใจคุณแม่ไปเลยไหมคะ คือ
อันนี้ต้องบอกเลยว่าขอบคุณค่ะขอบคุณที่ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของคุณเป๊กนะคะที่พี่เชื่อได้ว่ามาจากการเลี้ยงดูค่ะ
การเลี้ยงดูที่เราคุยกันเองอยู่เสมอเลยในในในเวลาที่เราไปเยี่ยมลูกนะคะเรารู้สึกว่าอันนี้ถ่ายทอดจากจริงๆนะคะให้พูดฟังว่า
เลี้ยงลูก อย่าบอกว่าคล้ายเลยเหมือนกัน เป็นลูกผู้ชายก็จริง เป็นลูกเด็กผู้ชายหรือผู้หญิงก็จริงแต่
เขาเลี้ยงใกล้ตัว เลี้ยงใกล้ตัวคุณพ่อคุณแม่มาก นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเอ่อมันก็เลยมันเลยมีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ที่ที่ที่ คือเป็นหน้าที่ที่เขาเต็มใจทำเพราะว่า
พี่ก็รอน้อง น้องก็รอพี่แบบนี้ซึ่งเราก็เหมือนกันน้องเพลงเป็นลูกคนเดียว แต่เราก็ยายก็รอหลาน เราก็รอลูกอะไร

เราไปรอนะอาตู่ยังไม่ถึงครับอาตู่ครับเดี๋ยวผมไปอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนกันหมด อืมเรียก ว่าตอน ขออนุญาตค่ะเรียนเรียนจบแล้วคือมองถึงขั้น แต่งงานทำงานมีงานหนักหน่อยไหมคะคุณแม่ โอ้ย โอ้โหมาใหญ่
เอาแค่ตรงนี้ดีกว่าค่ะนะคะ

อะไรที่เราการที่เราทำอะไรก็ตาม

Hope ดีการเรียนเราก็ต้องมี aim.

จะรักใครจะทำงานอะไรจะทำ

มันใช่หรือไม่ใช่ไม่มีใครรู้

ความรักของเพลงเป็นยังไง มันยังไง
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยตอนนี้บอกลูกได้อย่างเดียวค่ะว่า

อะไรจะเกิดขึ้นไม่รู้ค่ะ ณ วันนี้ถือว่าวางใจให้เขาดูแลลูกสาวเราได้ไหมคะ?

การที่ได้ ก็ถึงบอกว่าเรา
เราได้ได้เคยเจอ
เป๊กนะคะคุณเป๊กน้องเป๊ก ทั้งสองอย่างน้องเป๊กเนี่ยมามา
อยู่บ้างแล้วเพราะเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ พอได้มาเจอเจอกันเนี่ย
คราวนี้ที่ไปเนี่ยได้มีการพูดคุยกันมากขึ้นเนี่ยนะคะ เราก็มี ความรู้สึกคือ
เป๊กเป็นคนที่เอ่อ เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิด คุณยายและคุณแม่ มากที่สุด
ชีวิตจริง ๆ ของน้องเป๊กเองเนี่ยก็คือเป็นคนที่ดูแลคุณยายใกล้ชิดอย่างนี้อยู่แล้วเล่นกับคุณยายแบบนี้อยู่แล้ว
ครับสรุปคือตอนนี้น็อตเองไม่ได้คิด
โอ้โอ้โอ้เขายังต้องเรียนค่ะยังต้องทำงาน
มาอีกเยอะแยะค่ะอีกเยอะแยะค่ะที่ที่
อีกเยอะค่ะ เขาเพิ่งมาบอก
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
โอเค ค่ะ ขอบคุณพี่ๆมากๆ ที่
ที่ถามฝากถึงน้องเพลงขอบคุณนะคะค่ะ